ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์ที่กำลังคุยกันในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีคลิปของคุณแม่คนหนึ่งที่นำหมายสารไปกับตำรวจนะฮะ
เพื่อจะไปขอลูกเนี่ยคืนจากบ้านของอดีตสามีนะ
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับเด็กเนี่ยก็ร้องร้องลักษณะแบบเออไม่ไป
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทีมข่าวเราตามให้นะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์ต้นเรื่องก่อนนะครับ
ก็เป็นเสียงร้องนะฮะทั้งกรีดร้องร้องไห้ของเด็กสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
คือลักษณะถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับไม่อยากไปกับแม่
คุณแม่ก็ใส่เสื้อยีนส์เนี่ยที่พยายามที่จะ พาลูกไปนะครับ
แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากพ่อ ถ้าอยู่ในคลิปเนี่ยพ่อของเด็กจะใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน
แล้วคนที่แชร์เนี่ยเขามีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า
เข้าใจว่าแม่เนี่ยมีหมายสาร แล้วก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรที่จะเอาเด็กไป
ก็คุยกันแล้วว่าเออให้พาไปดีให้อุ้มไปดี
อย่าถึงขั้นลากถูกันไปลักษณะแบบนี้นะฮะ
แล้วก็บอกเอาไว้ว่าเออฝากแชร์หน่อยขอผู้รู้ช่วยตอบหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
มันทำได้ไม่ได้อย่างไรนะครับ หลังจากโพสต์นี้ไปนะครับ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะนะฮะบางคนก็บอกว่าก็เข้าใจ
หัวอกคนเป็นแม่แต่ถ้าเด็กเขาไม่อยากไปอยากอยู่กับพ่อ
มันก็ต้องดูเรื่องของว่าเด็กอยากอยู่กับใครด้วยหรือเปล่า
หรือก็ถกเถียงกันในข้อกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ได้คุยกับคุณพ่อของเด็ก คุณพ่อเสื้อยืดสีน้ำเงินที่นั่งคุยกับคุณปิยชาตินะฮะ
คุณพ่ออายุสามสิบเก้านะครับคุณพ่อบอกว่า
อยู่กินกับอดีตภรรยาซึ่งเป็นชาวกัมพูชานะอืม
ของเด็กเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาอยู่กินกันมาเกือบสิบปี
มีลูกสาวสองคนนะครับคนหนึ่งก็อายุเก้าขวบ
อีกคนนึงอายุหกขวบ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
เมื่อยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาอดีตภรรยา
ซึ่งก็แยกกันไปแล้วนะครับเลิกรากันไป
ได้เอาหมายสารมากับตำรวจเพื่อมารับตัวลูกสาวสองคน
แต่ลูกสองคนไม่ยอมไปนะไม่ยอมไปอยู่กับแม่
มันก็ปรากฏภาพในคลิป สุดท้ายแม่ก็อุ้มลูกสาวคนเล็กไปได้นะ
ซึ่งพ่อของเด็กบอกกับเราว่าเป็นภาพที่เขาสะเทือนใจมาก
ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเขาก็รักลูกมาก
อะไรประมาณอย่างเนี้ย ค่ะดังนั้นก็คือตัวแม่ที่ใส่เสื้อยีนนะคะ
ก็อุ้มลูกคนเล็กไปได้ ลูกสาวคนโตยังอยู่กับพ่อนะคะ ครับ
ที่ชื่อว่าน้องตองอะค่ะทีมข่าวของเราขออนุญาตเรียบร้อยนะคะ
ขอคุยกับน้องอะนะคะน้องบอกว่าตอนนี้สงสารและคิดถึงน้องสาวมาก
อยากให้น้องสาวกลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านพ่อเธอกับน้องจะได้เรียนต่อสูงค่ะ
แล้วถ้าเกิดเอาน้องหนูเข้าไปด้วยก็หกคนประมาณประมาณห้าหกคนนะคะ
แล้วคุณยายทำงานอะไรครับ
ยายไม่ได้ทำงานค่ะเขาให้ดูแลหลานดูแลหลานอยู่ที่บ้าน
แล้วคุณแม่ล่ะครับคุณแม่
คุณแม่เขาก็ช่วยเลี้ยงหลานนะคะช่วยเลี้ยง

แต่เราทำอะไรไม่ได้เราความถูกต้องแพ้หมายสารพี่เข้าใจไหม
ความรักพ่อมีกับลูกแม่ก็มีผมก็มั่นใจว่าเขาก็รักลูก
แต่ว่าเขาทำผิดแล้วอะทำผิดขนาดนี้แล้วเขาทำไมไม่ให้ลูกมาอยู่ที่ดีเนี่ย
ผมก็เชื่อนะลูกผมก็รักแม่ทั้งสองคนเนี่ย
รักแม่ทั้งพ่อรักหมด แต่ว่าเพราะอะไรลูกถึงไม่อยากไปขนาดนี้
ส่วนสาเหตุนะคะที่เลิกกันกับอดีตภรรยาค่ะตัวสามีก็บอกว่า
ก็เพราะจับได้ว่าอดีตภรรยาแอบคบกับผู้ชายคนอื่น
ลูกสาวเป็นคนมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็เห็นแชทข้อความที่คุยกันในโทรศัพท์
เห็นภาพถ่ายคู่กันเขาเองก็ให้โอกาสอดีตภรรยาปรับปรุงตัว
แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวยังแอบคบกันเขาก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวทั้งสองคนหนีออกมาค่ะ
คุยกันเลยนั่งคุยกันเลยว่าเอาแล้วทำไมต้องไม่รู้ว่ามันมีผัวอยู่แล้ว
มีลูกอยู่แล้วว่าลูกผมรู้ว่ามีครับ แต่เขามาบอกว่าเป็นม่ายมาสองปี
กลับมาคุยที่ห้องอีกว่า ทำเพื่อลูกเพื่อครอบครัวได้ไหม
กับเขาได้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่ได้รักเขาไปแล้วใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้เขาบอกมาอีกเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเลิกเด็ดขาดเลย
คำพูดคำนี้ออกมาเนี่ยพี่แล้วจะทำยังไงขอมีสองคนได้ไหม
ผู้หญิงเป็นคนขอนะครับขอผมอะผมเป็นผัวอะผัวเขาอะ
แล้วได้ยินคำนี้ออกมาพี่ พ่อของเด็กก็เลยบอกว่า
จากนี้ไปก็จะไป ร้องต่อสารนะครับ
เพื่อขอรับรองบุตรนะฮะสารได้ไต่สวนนัดแรก
แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเรื่องนี้ก็ต้องฟังความของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ

เราก็พยายามติดต่อไปแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราจะตามเรื่องนี้ให้กันแล้วกันนะครับ